เป็นเรื่องของโชเฟอร์แท็กซี่รูปร่างใหญ่ใจร้อนนะคะ

ทีนี้ตัวเองก็จอดรถนะคะจะลงไปหาเรื่องโดยถือไขควงไปด้วย
แล้วก็รีบขึ้นรถไปเลยเกิดอะไรขึ้นกับเขาดูคลิปค่ะ
ผมจะยุ่งอะไรเขาอะ

ไม่ถึง
นี่ฮะมีจังหวะเบรกนะคะ
กลับตัวแทบไม่ทัน เออเห็นเขาเยอะกว่า กลับตัวแทบไม่ทันจริงเออ
ใครถีบรถใครถีบรถนะคะก็เดินลงมาจากรถแล้วก็มาเนี่ยค่ะ
ถามว่าใครถีบรถแล้วก็ถือไขควงลงมาอันหนึ่งสุดท้ายไม่รู้แหละว่าเขาเห็นอะไรนะคะ
ถอยหลังแล้วก็เดินขึ้นรถไปอันนี้เป็นโชเฟอร์แท็กซี่ร่างใหญ่ใจร้อนเนี่ยนะคะ
ถือไขควงซ่อนเอาไว้มือซ้ายทีนี้ เฉลยก็คือประเมินและภาพตรงหน้าที่เห็นเนี่ย
เป็นรอปภที่ยืนอยู่ตรงหน้าดูแล้วไม่ต่ำกว่าสามคน
แถมแต่ละคนมีกระบองเป็นอาวุธค่ะก็เลยจะต้องดึงตัวกลับมานะคะ
เพื่อที่จะขึ้นรถไปกลัวว่าถ้าไม่ขึ้นรถกลับไปนี่เดี๋ยวจบไม่สวยแน่นอน
คือเรื่องราวนี้ค่ะเพจเฮียขับรถเขาก็นำมาคลิป
เอานำคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้แต่ก็ไม่ได้ให้รายละเอียดนะคะ
ว่าเป็นอะไรยังไงแต่ว่าสถานที่ในคลิปเนี่ย
ดูแล้วเนี่ยนะคะเป็นบริเวณหน้าสถานีขนส่งหมอชิดใหม่
บนถนนกำแพงเพชรจตุจักรกรุงเทพคาดค่ะคาดการณ์ว่าเหตุการณ์เนี่ย
น่าจะเป็นการกระทบกระทั่งกันระหว่างโชเฟอร์แท็กซี่
กับรอปภหมอชิดใหม่เรื่องของการจอดรถในจุดห้ามจอด
ซึ่งเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดมีความชัดเจนอย่างไร
ก็คงจะมาบอกมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับเหตุการณ์นี้นะคะ